แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งเขานั่งพนมมือเหมือนท่องคาถาอยู่
แล้วสักพักก็ล้มตัวลงนอนแบบนี้
อาการแปลกนะฮะนี่ครับ มือเผาบ้าน เป็นผัวเจ้าของบ้าน
ทะเลาะกับเมียน้อยใจเมีย
กลัวว่าเมียเนี่ยจะปันใจให้กับคนอื่นเผาบ้านซะเลยครับ
โอ้โหพี่ครับทำไมทำแบบนั้นล่ะครับเนี่ย
ตำรวจโรงพักษพเมืองอุดรธานีรับแจ้งว่ามีคนเผาบ้าน

อาการของผู้ชายตอนที่ไปเจอเหมือนจะหลอนๆด้วยนะ

บริเวณจุดเกิดเหตุครับอยู่ในพื้นที่ท้ายหมู่บ้านหนองตูมหมู่สอง
ในพื้นที่ตำบลบ้านจันทร์ตัวเมืองอุดรเลยครับ

ที่เหลือก็วอดวายโดนไฟเผาไปหมด
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง คุมไฟได้ ค่ะ
แต่ไม่สามารถจะกรอบกู้อะไรต่างได้แล้วคุณดูอาการเขานี่ฮะ

นมมือแล้วเหมือนท่องคาถาอะไรสังเกตที่ปากเขานะฮะขมุบขมิบ
ขมุกขมิบนายพิทักษ์อายุสามสิบแปดนี่คือคนเผาบ้านครับ
ตามข้อมูลบอกว่าเขาเนี่ยแหละเป็นคนเผา
แล้วดูตอนเขาเงยหน้าขึ้นมามองเห็นไหมฮะ
ท่องคาถาแล้วตาดูแข็งด้วยนะ
สักพักหนึ่งเขาก็ล้มตัวลงนอน
แล้วก็พอไปเจอตรวจเจอรอบตัวนี่ฮะ
เหมือนมีอุปกรณ์เสพยาเสพติด
มีไฟแช็คมีหลอดแล้วก็นั่นนะฮะ

ก็เลยต้องคุมตัวพี่เขาไปโรงพัก

ยามบ่เมาก็ดีอยู่เด้ เฮ็ดงาน สาดที่นี่ก่อนได้ไหมพี่ สาดซะบ้าง มันเอาจำได้ที่ว่าแข็งใจแล้วยากอีกแล้ว สาดกับเปลืองน้ำทิ่ม เออเออรู้เรื่องอยู่ ชื่อชื่ออะไรนะ ฝนฝน ฝน นี่ครับจะไม่ยอมไปด้วยเมื่อกี้
ลองดูจังหวะที่จะพาเขาไปโรงพักหน่อยสิครับ
ที่ฮิ้วปีกเห็นไหมคือเขาเหมือนเขาทิ้งตัว
แล้วเขาแบบดื้อดื้อมีสู้แรงอะนะฮะ
นั่นก็เลยทำให้การคุมตัวไปโรงพัก

อาการแปลกน่าจะเกิดจากอาการหลอนหรือเปล่า

เนี่ยนี่เห็นไหมจะไม่ยอมไปเนี่ยนะฮะ

โอ้โหคนนี้เธอยืนแล้วก็น้ำตาซึม
มองบ้านที่ถูกไฟเผาแล้วก็สงสัยเธอคือใคร

ผู้หญิงคนนี้คุณสวนีอายุ สามสิบเอ็ด ปี

เธอเล่าไปแล้วก็ร้องไห้เธอบอกว่า
คือเธอเนี่ยนะ กับผัวเนี่ยทะเลาะกันมาสามวันแล้ว
ปัญหาที่ทะเลาะกับผัวนี่เรื่องอะไรอะคะ
หึงหวงหึงหวงคือผู้ชายเนี่ยหวงเธอตลอดเลย
ชอบคิดมากคิดเล็กคิดน้อยคิดว่าเธอจะไปปันใจให้คนอื่น

ก็เลยทะเลาะกันพอทะเลาะกันได้สามวัน
ไม่อยากอยู่ใกล้ด้วยแล้วเพราะว่ากลัวถูกทำร้ายร่างกาย
เลยขอไปอาศัยอยู่กับเพื่อนบ้าน
เหตุผลคือถ้าอยู่ใกล้กันเดี๋ยวถูกทำร้าย
ขอย้ายออกไปอยู่บ้านเพื่อนบ้านก่อนนะฮะ
สักพักหนึ่งรู้ว่าเอาไฟไหม้ก็เลยรีบกลับมาดู
เข่าแทบสุดล้มทั้งยืนฮะ
เหลือแต่เนี่ยเห็นไหมต้องต้องยมยาดมแล้วอะฮะ
ถามว่าที่ก่อเหตุแบบนี้เนี่ยสงสัยคือหนึ่งอาจจะน้อยใจฉันด้วย
คิดมากสามหลอนยาบ้าแล้วตอนนี้เอาไงต่อพี่
อยากรู้ว่าพอบ้านมันถูกเผาไปหมดแล้ว
ไหม้ไปหมดแล้วเดี๋ยวจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ย
บอกว่าเอาตรงนะไม่รู้เลย
ทั้งเธอและลูกยังไม่รู้เลยว่าคืนนี้จะนอนที่ไหน
จะกินข้าวยังไงล่ะเนี่ยลองฟังฮะ

แต่เผาของเขาทำไมแบบมาเช่าเขาอยู่
เขาก็อุตส่าห์ให้เช่าอยู่

ปกติเขาเสพยาบ่อยไหมทุกวันไหม

นานนานเสพหรือว่ายังไงเรื่องยา

แต่รู้ว่าเขาเสพอยู่ใช่ไหม ค่ะ โอ้โห

คือกลายเป็นว่าบ้านก็เช่าเขาอยู่
คือเราอยู่เหมือนกับเจ้าของบ้านคอยดูแล

เอายังไงล่ะเนี่ยทั้งชีวิตของเธอชีวิตของลูก

ตำรวจคุมตัวนายพิทักษ์ครับ

เดี๋ยวรอให้อาการหลอนยาเนี่ยมันซาซาเบาลงไปก่อนนะฮะ
และคงจะสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งก่อน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ